ไปต่อกันด้วยเรื่องหวานอีกหนึ่งเรื่องละกันค่ะ

สำหรับคู่จิ้นอาเล็กธีรเดชแล้วก็คุณจอยลิลานีค่ะ
ที่ล่าสุดนั้นอาเล็กให้ของขวัญคุณจอยด้วยนะคะ
ยังบอกอีกด้วยค่ะว่าเตรียมที่จะนัดฉลองกันค่ะ
ยังคงเป็นคู่จิ้นที่เรียกความฟินจากแฟนๆได้ตลอดเลยค่ะ
สำหรับนักแสดงหนุ่มอาเล็กธีรเดชกับสาวรุ่นพี่จอยลินลานีค่ะ
โดยวันคล้ายวันเกิดครบรอบ สามสิบเจ็ด ปีของฝ่ายหญิง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
นักแสดงหนุ่มค่ะก็ได้อวยพรสาวจอยในอินสตาแกรมเป็นคนแรก
แถมยังมีของขวัญแฮปปี้เบิร์ตเดย์เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมหรูอีกด้วยค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวของซึ่งเจ้าของวันเกิดนะคะก็แฮปปี้แล้วก็ชื่นชอบมากเลยค่ะ
แต่แค่นี้ยังไม่พอนะคะเพราะหนุ่มอเล็กค่ะเผยว่าเตรียมนัดฝ่ายหญิงไปฉลองวันเกิดด้วยกัน
พร้อมก่อนจะย้ำนะคะถึงความสัมพันธ์แบบปากแข็งตามสไตล์ค่ะ
ว่ายังคงเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมค่ะ